คำพูดคำหนึ่งของเมื่อวานี้ของคนสวย
ที่ออกมาจากปากคนสวยพูดว่า
ตัวจริงก็น่ารักมากนะคะชอบตลกตลอดเลยนะคะไม่เห็นเหมือนในทีวีเลย
เป็นคำพูดของดิฉันเอง ไม่ใช่

ที่พูดถึงนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เดินทางเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล ครับ
ไปเข้าพบนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ถือว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
แต่ว่าก่อนที่น้องน้ำตาลจะมาถึง
นายกรัฐมนตรีได้ถูกผู้สื่อข่าวรุมถาม

คนไทยอยากจะมอบดอกไม้ให้กับใครมากที่สุด

ประชาชนอยากจะมอบดอกไม้ให้กับนายกรัฐมนตรีมากที่สุด
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการกล่าวขอบคุณนะคะ
สำหรับกำลังใจดอกไม้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะคะ

กลับไปให้กับทุกคนด้วยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ
คะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ก็เช่นกันนะผมก็ให้กำลังใจกับทุกคน
มอบความรักความปรารถนาดีในวันวาเลนไทน์
จริงๆแล้วเป็นประเพณีของต่างประเทศเขานะ
แต่คนไทยก็ก็มามีความสุขกันในวันนี้ด้วยนะ
ก็สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนมีความสุข
แล้วก็อยู่ในกรอบของศิลธรรมอันดีก็
ก็ดำเนินการไปได้นะครับ
ก็ผมไม่มีมีความรักให้ทุกคนเจ็ดสิบล้านทุกวันอยู่แล้ว

มีกุหลาบให้ทุกวันนะ ขอบคุณนะครับ
กุหลาบทุกวันให้ทุกวันความรักก็ให้ทุกวันเช่นกันนะคะ

นางสาวชะลิตาส่วนเสน่ห์หรือว่าน้องน้ำตาล
เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาลที่ฟิลิปปินส์
เดินทางเข้ามาพบนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็แสดงความยินดี
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้อยากให้มาเป็นทูตทางศาสนานะคะ
ใช้ความน่ารักมาช่วยส่งเสริมเรื่องของศิลธรรม
ไม่อยากให้ทิ้งการเรียนด้วยอันนี้นายกรัฐมนตรีย้ำนะครับ
เพราะว่าตำแหน่งนางงามอยู่แค่เพียงระยะหนึ่ง
แต่การศึกษาจะช่วยเลี้ยงชีพไปตลอดชีวิตค่ะ
ได้ทั้งดอกไม้ได้ทั้งตุ๊กตามีนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งหลังจากที่พบท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะ
น้องน้ำตาลก็บอกว่าท่านน่ารักดีไม่เห็นเหมือนในข่าวเลยนะคะ
ไม่ดุเหมือนในข่าวเลยน่ารักแล้วก็แอบตลกด้วย
ที่บอกตลกเนี่ยเพราะว่านายกรัฐมนตรีแซวน้องน้ำตาล

เพราะว่าไปเห็นนิ้วนางทั้งสองข้างเลยนะ
มือซ้ายมือขวาของน้องน้ำตาลที่สวมแหวนอยู่
ก็เลยแซวเรื่องเอ๊ะมีแฟนหรือยังเนี่ย

เป็นไปตามที่น้องน้ำตาลเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้

ขณะเดียวกันน้ำตาลได้มอบช่อดอกไม้แล้วก็ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาล
ให้ท่านนายกรัฐมนตรีแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
เป็นความสดชื่นนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับ